พี่น้องคู่นี้อยู่ในบ้านแปดโมงเช้ากินข้าวเช้ากันอยู่

เพื่อนบ้านครับ ภัยรัฐฮะ ค่ะ
โผล่มาจากไหนไม่รู้มีอาการคลั่งมาเลยนะ

น้องได้ยินเสียงพี่ร้องไงน้องจะขึ้นไปช่วย

อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว

พี่ชายโดนแทงที่ชั้นสองครับ
ชื่อว่าพี่ไพรวิทย์อายุสี่สิบแปดปีนู่น

แล้วเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาเลยนะคุณผู้ชม

นายอัครพลอายุสี่สิบสามปี

แล้วคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเพื่อนบ้าน

บ้านอยู่เยื้องกับบ้านผู้เสียชีวิตนี่แหละ ค่ะ

ภัยรัฐเนี่ยขับกระบะออกจากพื้นที่ไปเลย

เหตุภัยรัฐตัวคนตัวคนก่อเหตุ

ตอนแรกทุบมอเตอร์ไซค์ตัวเองก่อนจนพังนะนี่

รถมอเตอร์ไซค์พังไปแล้วถือมีดมาด้วยยังไม่หนำใจ

ชั้นแรกเนี่ยเจอตัวน้องชายก่อน

เห็นไพรวิทย์นั่งกินข้าวอยู่
เข้าไปฮะแทงเขาให้ฟันเขาให้
อัครพลคนเป็นน้องเนี่ยได้ยินเสียงพี่ร้อง

หลังก่อเหตุผ่านไปชั่วโมงหนึ่งตำรวจกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ภัยรัฐคนก่อเหตุขับรถย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ

ตำรวจยิงล้อรถกระบะจะสกัดจับ

ขับหนีไปนี่โดนยิงล้อไปโอ้ล้อแฟบแล้ว

แล้วก็ทิ้งมีดสปาต้าที่ใช้ก่อเหตุไว้ด้วยครับ

ระหว่างทางมีการไปแวะร้านชำนะในหมู่บ้าน
ซึ่งจุดนั้นเองที่ทีมข่าวได้ภาพจากวงจรปิดนี่เลยฮะ
จะเห็นว่าภัยรัฐขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงมามาจอดหน้าร้าน

ทั้งนมทั้งกาแฟตังค์ก็ไม่จ่ายฮะ

แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ออกไปเลยใช้เวลาแค่นาทีเดียว
เจ้าของร้านชำยังไม่ทันได้คิดตังค์เลยตอนนั้นยังงงอยู่

ก็ไม่รู้ด้วยว่าภัยรัฐไปก่อเหตุฆ่าคนตายมา

หลังจากนั้นเนี่ยก็มีตำรวจมาขอภาพจากวงจรปิดของร้านขายของชำครับ

ถึงได้รู้ว่าอ้าวภัยรัฐเป็นคนร้ายนี่ไปก่อเหตุมานี่

ส่วนเงินค่าเครื่องดื่มเนี่ยคนที่มาจ่ายคือใครรู้ไหม

นี่นักข่าวไปคุยนะไปคุยกับพ่อของภัยรัฐเลย

คิดดูสินักข่าวเสพยาจนเป็นโรคประสาทแล้วก็คุ้มคลั่งบ่อยเหลือเกิน
วันดีคืนดีมันก็ไปเก็บก้อนหินไปเก็บสายไฟเก็บของเก่ามา
แล้วก็อ้างบอกแบบนี้นี่พวกนี้พ่อพาไปดูเลยนะ

ลูกชายบอกว่าไงรู้ไหมพ่อนี่คือทองคำ

ห้ามเลยนะใครอย่าเอาไปทิ้งนะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยมันแค่บางส่วนนะอันนี้ก็ไปเก็บมานะ
พ่อบอกว่าบางส่วนพ่อแอบเอาไปทิ้งแล้ว
ลองฟังดูสิหลอนขนาดนี้เห็นก้อนหินเป็นทองคำค่ะ
ทองคำ นี่ซอกเก็บมานี่เป็นทองคำ
ติดตั้งแล้วนี่คืออย่างครับ ก็เศษเหล็กเศษอย่างบะฮู้มันขายได้หลายแสนว่า

งทับทิมตีห้อยคออย่างนั้นมันเป็นทับทิม ครับทองคำ เอาไปกว้างครับ อ๋อ นี่ทองคำ ปัดโท
ตัดภาพมาที่ฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ
เศร้าเลยครับญาติเนี่ยก็นำศพของคุณไกรวิทย์
มาตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่บ้านครับ
แล้วจังหวะตอนเปิดโลงดูหน้าศพคุณผู้ชม

ญาติของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาเลยนะกับภัยรัฐเนี่ย
คาดว่าภัยรัฐหลอนยานี่แหละก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้

ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคุณผู้ชมแต่โดนแจ้งไว้แล้วสามข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเลยครับโอ้โหข้อหานัก
มีข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็พกพาอาวุธในที่สาธารณะครับ
ส่วนข้อหาชิงทรัพย์ที่ไปขโมยมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
เดี๋ยวรอรวบรวมหลักฐานก่อนครับ
แต่ตอนนี้เห็นตำรวจบอกรู้พิกัดแล้วนะ
ที่ภัยรัฐไปหลบซ่อนตัวอยู่คาดว่าจะได้ตัวในไม่ช้าครับ